ของเศรษฐีโรงงานผลิตไส้กรอกชื่อดังที่อุดรธานี

พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งเขาแชร์ว่าเศรษฐีคนนี้
มีน้องสาวอยู่แต่ทั้งน้องสาวและคนในครอบครัว
ขังไว้เพราะว่ามีอาการป่วยทางจิต

กุญแจบ้านกุญแจรถอะไรก็ยึดไว้หมดเลย

เพจครูตะวันประทีปแห่งอีสานครับ

เป็นอดีตเจ้าของโรงงานผลิตไส้กรอกชื่อดัง
ถูกขังไว้ในบ้านนานหลายปี
แล้วก็มีคลิปพูดคุยกับเศรษฐีคนนี้ด้วยนะ
บอกว่าเขาป่วยมานานสามปีแล้วนะ

โดนยึดกุญแจโดนยึดเงิน

แล้วก็มีรั้วสแตนเลส

ทีนี้น้องสาวของเศรษฐีคนนี้
ชื่อคุณสวรรยาอายุหกสิบสี่ปี

เธอก็เลยพามาดูเลยพานักข่าวมาสำรวจรอบบ้านครับ

คุณผู้ชมเห็นไหมทางขวาเนี่ย จะเป็นราวแบบนี้ อ่า

ตามแนวทางเดินไง กันล้ม กันล้ม

ก็วางอยู่บนโต๊ะกินข้าวครับ

เขาเอามาให้ดูว่านี่เวลาจะพา
เศรษฐีวัยเจ็ดสิบสองคนนี้จะพาเดินไปไหน

กุญแจบ้านกุญแจรถก็วางอยู่บนโต๊ะกินข้าวครับ

สำหรับทำกายภาพตามที่

ผมเองอยากมีสิทธิ์ตัดสินใจอะไรในบ้านบ้าง

ปึ้มขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะหนีออกไปไม่ได้
ครับ คืออารมณ์อาจจะเป็น

อาจจะน้อยอกน้อยใจอะไรแบบนี้ อืม

พี่ชายเธอเนี่ยเคยเป็นเจ้าของโรงงาน
แต่หลังจากลูกสองคนเสียชีวิตไป

ก็ป่วยซึมเศร้าและ
ก็เลยมาซื้อบ้านหลังนี้อยู่คนเดียว ถัดมาช่วงปีหกสี่อาการของ
พี่ชายเธอแย่ลง คนเป็นน้อง แล้วก็มีพี่ด้วยนะสลับกันมาช่วย
ดูแลแล้วก็จ้างแม่บ้านมาดูแลอย่างใกล้ชิดเลยเพราะว่าตัว
พี่ชายคนนี้ดูแลตนเองไม่ได้ หลังจากที่เพจนำเรื่องราวนี้ไป
แชร์ในออนไลน์กลายเป็นว่าครอบครัวเธอได้รับความเสียหายครับตัว
เธอก็ได้รับความเสียหายทุกอย่างไม่เป็นความจริง เธอก็เลยเป็น อืม
ลงบันทึกประจำวันไว้ และต่อมาแอดมินเพจก็มาพูดคุย
หน้าตำรวจนะบอกว่าอะเดี๋ยวเพจจะแก้ข่าวให้ ครอบครัวก็เลยไม่
ดำเนินคดีครับฟังคุณสวรรยาคนเป็นน้องสาวหน่อยครับ
เราทุกๆคนที่มันไม่ไม่ใช่ความจริง ถ้าพี่น้องกับ
ขังหน่วงเหนียว จะไม่เอาลูกน้องมาอยู่ดูแลอย่างดีต้อง
ปล่อยให้แกอยู่แบบอาณาถาเลยแบบไม่กินอะไรไม่ต้องอยู่
ดีกินดีหรอก ห้องน้อยๆก็พอเองไม่ต้องตีพัดลมก็
อย่ากินอย่าคิดไม่สนอันนี้โปรตีนโปรเตินเต็มหมดไปหา
หมอทุกหมอเป็นสิบสิบหมอละหมอเขาบอกว่าหนึ่งสมองฝ่อแล้ว
ถ้าไม่กินยาก็ป่วยไปเรื่อย
ส่วนเพื่อนบ้านที่อยู่แถวนั้นครับก็เล่าให้ฟังนะว่าเคย
เห็นเศรษฐีวัยเจ็ดสิบสองปี ก็ออกมาซื้อของในชุมชนนะแล้ว
ก็จะมีแม่บ้านคอยพยุงมาด้วยช่วยพยุงมาด้วยเท่าที่
เห็นก็จะมีคนคอยดูแลตลอดทั้งวันแล้วก็มีญาติญาติเนี่ย
แวะเวียนมาดูแลเศรษฐีคนนั้นอยู่บ่อยๆนะครับอ่าเรื่องนี้ก็
น่าจะเคลียร์กันแล้วจบกันแล้วนะฮะ